ในช่วงที่ผ่านมาก็เพิ่งเกิดแผ่นดินไหวใหญ่ติดกัน สาม ครั้งนะครับ

ก็อาจจะทำให้หลายคนนึกถึงเหตุแผ่นดินไหวที่เนปาน
ซึ่งวันนี้ก็ผ่านมาครบหนึ่งปี
ในขณะที่ญี่ปุ่นแผ่นดินไหวผ่านไปแค่กว่า หนึ่ง สัปดาห์

แต่ว่าเนปานประชาชนยังคงไม่เห็นอนาคตนะครับ
บรรยากาศในพิธีไว้อาลัยแก่ดวงวิญญาณผู้ล่วงลับ
จากเหตุแผ่นดินไหวในเนปานเมื่อ หนึ่ง ปีก่อนในวันนี้
ก็เป็นไปอย่างโศกเศร้าครับ
โดยชาวเนปานก็ได้แต่หวังนะครับว่า
การฟื้นฟูประเทศหลังจากนี้
จะเดินหน้าอย่างรวดเร็วไม่ล่าช้าเหมือนกับ หนึ่ง ปีที่ผ่านมา

ขณะที่เกิดเหตุแผ่นดินไหวครั้งรุนแรงในเนปาน
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนปีที่แล้ว
จากนั้นในวันที่ สิบสอง พฤษภาคม

โดยมีอาคารบ้านเรือนเสียหายจากแผ่นดินไหวทั้งสองครั้ง

รวมทั้งโบราณสถานที่สำคัญที่เป็นมรดกโลก
ก็พังทลายแทบไม่เหลือซาก
โดยเหตุการณ์ในครั้งนั้นมีผู้เสียชีวิตราว เก้าพัน คน
บาดเจ็บอีกกว่า สองหมื่นสองพัน คน ผ่านมาหนึ่งปีเต็มแต่การฟื้นฟูยังคงเป็นไปอย่างล่าช้า มีสิ่งปลูกสร้างเพียงไม่ถึงร้
นั้นที่มีการปลูกสร้างใหม่
ชาวบ้านจำนวนมากยังคงต้องทนเสี่ยงชีวิต
อาศัยอยู่ภายในบ้านที่กลายเป็นเพียงซากปรักหักพัง

เพราะไม่มีเงินที่จะซ่อมแซม
ขณะที่บางส่วนยังคงอาศัยอยู่ในค่ายพักพิงชั่วคราว

ความหวังที่จะได้เงินช่วยเหลือจากภาครัฐ
ในการซ่อมแซมบ้านที่ได้รับความเสียหาย

เมื่อวานนี้ประชาชนจำนวนมากได้ใช้โอกาสในวันครบรอบ

แสดงความไม่พอใจความล่าช้าในการดำเนินการฟื้นฟู
จนเกิดการปะทะกับตำรวจที่พยายามเข้าขัดขวาง
บริเวณหน้าประสาทสิงหาดูบา

แต่ไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บรุนแรง

ตั้งแต่แผ่นดินไหวได้เพียงสามสัปดาห์
จนถึงตอนนี้ผ่านไปหนึ่งปี

และเหตุประท้วงครั้งนี้คงไม่ใช่ครั้งสุดท้าย

ยังลงไปไม่ถึงมือของประชาชน
นายคัดกาประสาทโอลีนายกรัฐมนตรีของเนปาล
ที่เป็นประธานจัดงานรำลึกถึงผู้เสียชีวิต
ในโอกาสครบรอบหนึ่งปีในวันนี้
ระบุต่อหน้าประชาชนที่มาร่วมพิธีว่า
ทางการกำลังเริ่มซ่อมแซมและฟื้นฟูความเสียหายจากเหตุแผ่นดินไหว
โดยเฉพาะพื้นที่มรดกโลกในกรุงกาดมันดุ เมืองหลวงของเนปาล
อย่างวิหารอนันตปุระและอนุสาวรีย์มากกว่า หกร้อย แห่ง
ซึ่งจะเริ่มดำเนินการในวันจันนี้
มกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงความล่าช้าในการทำงานของรัฐบาล
ซึ่งส่งผลเสียต่อการท่องเที่ยวที่เป็นรายได้หลักของประเทศ
ขณะที่สภากาชาติเปิดเผยว่า
เงินช่วยเหลือที่นานาประเทศระดมส่งให้เนปาน
เพื่อนำไปใช้ในการฟื้นฟูประเทศหลังเหตุแผ่นดินไหว
เป็นจำนวนเงินกว่า สี่พันหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ
หรือกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันห้าร้อย ล้านบาท
ยังคงไม่ได้ถูกนำไปใช้แต่อย่างใด
ขณะที่บรรยากาศในการจุดเทียนไว้อาลัยให้แก่ผู้ที่จากไป
ในเหตุการณ์แผ่นดินไหวในช่วงค่ำ

ซึ่งนอกจากประชาชนนับพันคนที่มาร่วมงาน
จะร่วมรำลึกถึงเหตุการณ์แล้ว
พวกเขายังจุดเทียนเพื่อสร้างความหวังว่า
ประเทศเนปานจะเร่งฟื้นฟูประเทศ
ให้กลับเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็ว จุฑารัตน์ เอี่ยมอำพันธ์ ข่าวไทยรัฐทีวี